แต่ที่จะพาไปดูเป็นเรื่องดีนะครับ

สุดยอดช่างฝีมือเลยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นมือหนึ่งของจังหวัดพยาว

แต่หมายถึงว่ามีความสุดยอดฝีมือ
ดูผลงานของเขาสิรูปปั้นสัตว์นานาชนิดนะครับ

จะบ้าเหรอไม่ใช่ปะโถ

เป็นผลงานการปั้นของนาย
กรทัศน์แก้วเขียวอายุสี่สิบปี
ซึ่งที่ชาวบ้านเขาก็เรียกกันว่าช่างยะ

ห้วยข้าวก่ำอำเภอจุนจังหวัดพยาวนะครับ
กำลังปั้นรูปพญานาคนั่นแหละครับ
ช่างยะเล่าว่ายึดอาชีพเป็นช่างปั้น

ก็สามารถปั้นรูปต่างได้หลากหลาย

ตั้งแต่งานชิ้นเล็กไปจนถึงงานชิ้นใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นปั้นรูปสัตว์ในวรรณคดีไทย

ผลงานของเขาก็คือการปั้นรูปเหมือนพยาน
พญานาครอบอุโบสถวัดรุ่งรวงทอง

ใช้เวลาปั้นมามากกว่าสี่เดือนแล้ว
เริ่มปั้นตั้งแต่หัวไปจนถึงรูปร่าง
ขึ้นมาที่เห็นยาวเมื่อสักครู่นี้เขาปั้นเองกับมือเลยนะครับ
ส่วนราคาค่าจ้างตั้งแต่เนี่ย
หลักร้อยไปจนถึงหลักล้านก็มีมาแล้ว
แต่ละชิ้นงานนี่สุดยอดทั้งนั้นครับ ยากง่ายต่างกันครับ อย่างเช่นว่าเป็นจำพวกสากลก็ต้องเน้นสัดส่วนครับ
วคดีเป็นจินตนาการของเราเองครับผม งานปั้นยากที่สุดคือรูปเหมือนครับผม ก็คือว่าต้องใกล้เคียงกับ รูปเหมือนใกล้เคียงกับบุคคลนี่คือมากที่สุดครับผม นาคกู้ปูยานี่ใช้เวลา สี่เดือนกว่าครับผม ปัจจุบัมีมีอยู่ นนี้ส่วนมากนี่บ้านเฮานี่จะประติมากรรมนี่

จากการสำรวจในพื้นที่ในจังหวัดพายาวก็พบว่า

แต่สุดยอดในเรื่องของฝีมือ
เพราะว่างานทุกชิ้นจะใช้มือปั้นไม่มีการถอดพิมพ์ติด

ต่างจากช่างปั้นคนอื่นทำให้หลายคนยกให้เป็นช่างปั้นมือหนึ่งของจังหวัด
เขามีสองมือนะแต่เขาเป็นสุดยอดช่างปั้น
ปั้นมือหนึ่งอีกมือหนึ่งอะ อีกมือหนึ่งก็ใช้อุปกรณ์แล้วก็ปาดไปปาดมาเอ อเก่งไงคือ หมายถึงว่า
ฝีมือมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะดูสิวิจิตรงดงามมากเลยจริง ยาวมากเลยนะ ใช้มือปั้นหมดนะเนี่ย